รับจำนำ
เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ
เกมรับท่านน้ำ
เกมรับจำนำ

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้

ในเกมรับจำนำ

ดวงตาเนี่ยสำคัญสำหรับพี่เอไหม

ดวงตานี่นะทำให้พี่เนี่ยได้มองเห็น
ของสวยงามบนโลกใบนี้นะ
ไม่งั้นพี่เอก็จะไม่เห็นหนูเนาะ แต่จะ

เราก็จริงใจน่าดูเลยเนาะ

เขามาพร้อมกับเรื่องราวที่ต้องการดวงตา
แต่ว่าไม่ใช่ดวงตาของเขาเองนะคะ
เป็นดวงตาของลูกชายเขาค่ะ

ดวงตาน้อยๆที่ลอยหลุดไป
พวกเราไปเล่นโนราเรียกชื่อกัน

มามามามาโอ้น้อยออกโอ้น้อยออก
โอน้อยออก

ฟ้าโอ๊ย อะไรวะเนี่ย เอ๊ะ ลูกกระ
ตาใคร โอ๊ย เฮ้ย

หลุด เฮ้ยเอาลูกกระตาเราคืนมา

พูดทีละคนครูฟังไม่รู้เรื่องเลย

ดวงตาใครจะมาหลุดอู้ไม่มี

คุณครูดูดูนะ ลูกตา นี่งูงูนี่ครับงูดู
ครู ลูกตา
ลูกตา ลูกตา ลูกตาเธอ ลูกตาเธอ ลูกตาเธออยู่ตรงนี้ แม่ แม่เธอรู้เรื่องแล้วยัง
ครูครูครูไม่รู้เรื่องผอผอรู้เรื่องไหมลูกกระตา ลูกกระตาทำหลุด ลูกกระตาทำหลุด
ฮัลโหลอ๋อฮัลโหลคะคุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ทำใจดีๆนะคะ
คือลูกตาค่ะ ลูกตาน้องทามหลุดออกมาค่ะคุณแม่ โอ้ย

คุณครูคะไม่ต้องตกใจค่ะเป็นเรื่องปกติตาหลุดออกมาได้ก็ใส่เข้าไปใหม่ได้ค่ะ
ปกติค่ะ ปกติมากๆเลยค่ะคุณครู
มันไม่ปกตินะคะคุณแม่ ตาน้องทามหลุดออกมาขนาดเนี้ยค่ะ
แล้ว ตาหลุดออกมาได้ยังไงอะคะเนี่ย
เดี๋ยวคุณแม่จะเล่าให้คุณครูฟังเองค่ะ

เอออ๋อเล่นสร้างบ้านดีกว่า แล้วจะสร้างยังไงวะ
ก็นี่ไง ร่มเอามาทำเป็นหลังคาบ้าน
โห ร่มนายอย่างเก่าเลยอะ
โอ้ไม่เป็นไรก็ทำได้อะเดี๋ยวเปิดให้ดู
โอ๊ย โอ๊ยเจ็บตามากเลย

มันลืมตาไม่ขึ้นเลยอะมันเจ็บตาปวดตามาก

Pertama.

แล้วหมอเขาว่ายังไงต่อคะแม่
คุณแม่ครับ เนื่องจากว่าเหล็กก้านร่มเนี่ยโดนเข้าที่ตาดำของน้องแบบเต็มๆเลยนะครับ
ทำให้ตาดำเนี่ยเสียหายมากเลย เพราะฉะนั้นจะต้องผ่าตัดเอาดวงตาเดิมออกมานะครับ
อะไรนะคะ ต้องผ่าตัดเอาลูกตาออกมาเหรอคะ?
แสดงว่าลูกฉันต้องตาบอดเหรอคะหมอ ไม่ผ่าได้ไหมคะ
คือถ้าไม่ผ่าเนี่ยตาอีกข้างหนึ่งของน้องก็จะติดเชื้อ และอาจจะทำให้ตาบอดทั้งสองข้างได้เลยครับ

เมื่อผ่าออกแล้วทางหมอจะใส่ลูกตาเทียมให้นะครับ
คุณหมอคะ ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คะ พอดีฉันไม่มีเงินเลยอะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะครับคุณแม่หมอจะแนะนำให้ใช้ตาปลอมแบบสำเร็จรูปนะครับ
แต่ก็มีข้อเสียนะครับ คือจะไม่ค่อยพอดีกับดวงตาของน้อง
ดูแล้วจะเหมือนตาเขที่สำคัญครับดวงตาจะหลุดง่าย
ได้ค่ะคุณหมอ ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นสาเหตุทำให้น้องตาหลุดบ่อยค่ะครู

น้องถามตาหลุดอีกแล้วค่ะคุณแม่

ข้ามมือเลย

เราตกใจไง เออ

วันนี้ไม่ได้มาแต่แค่คุณแม่นะครับคุณลูกก็มาด้วยนะเด็กน้อยสองคน

แล้วตอนที่น้องโดนนี่อายุเท่าไหร่กี่ขวบ?

น้องอะค่ะใช้มือรอตาแบบนี้ค่ะ

เขาจำได้ไหม จำไม่ได้ค่ะยัง

แต่เขาไปเอาเหล็กก้านล่มมาค่ะ

เกี่ยวแล้วดีดเข้าตาเลยกลางตาเลย

น้องน้องเป็นคนโทรตามค่ะบอก

พี่ดารีบกลับมาดูหน่อยหนูก็รีบเลยค่ะ
หนูมาถึงนะคะก็น้องทามจะนอนอยู่บนโต๊ะค่ะ
บนโต๊ะบนแคร่ ค่ะ ใช่ค่ะพอถึงหนูก็ขับมอเตอร์ไซค์อะค่ะ ที่ บ้าน
สองคนแม่ลูกเลยค่ะไปโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ก็คือโรงพยาบาลเล็กไปก่อน
แล้วเขาบอกคุณแม่แม่ต้องไปโรงพยาบาล
คือโรงพยาบาลอำเภอค่ะ หนูก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกันอีกค่ะอืมอืม
ไปสองคนกับทามทามก็นั่งกอดหลังหนูไป
หลับตาไปค่ะหนูก็หันมองเขา
ถามว่าเขาเจ็บไหมลูกเจ็บไหมทางบอกเจ็บครับเจ็บมากเลย
พอไปถึงโรงพยาบาลนั้นเขาบอกว่าไง
บอกคุณแม่หมอรักษาไม่ได้แม่ต้องไปพิจิตรค่ะ
ไปไปไปโรงพยาบาลพิจิตรค่ะไปนอนได้หนึ่งคืนค่ะ
คุณหมอได้ซ่อมข้างในตาที่แตกคือกลางตาดำค่ะ

หมอแจ้งบอกว่าต้องต้องไปโรงพยาบาลสถาบันเด็กค่ะกรุงเทพ
มาถึงโรงพยาบาลเด็ก ใช่ โรงพยาบาลพอเครื่องไม้เครื่อง มือเนาะของต่างจังหวัดน่ะมันก็จะ
มันครบโรงพยาบาลเด็กครบพอมาถึงโรงพยาบาลเด็กปุ๊บ
ตอนนั้นก็น่าจะประมาณจะตีสองแล้วค่ะ

แต่พอเข้าไปปุ๊บไปรักษาไปเจอคุณหมอตอนเช้า

ก็คือน้องต้องรักษาตอนนั้นหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
ซึ่งไปสั่งยาภายนอกมารักษา

ตอนนั้นคือตาน้องหนูยังทำนิ้วให้น้องดูเลยค่ะ
ว่าทำทำยังมองเห็นไหมนี่กี่นิ้วอันนี้กี่นิ้วอย่างเงี้ยค่ะ
แต่น้องน้องก็บอกยังเห็นอยู่ค่ะหนูหนูยังมีความหวังว่าลูกต้องมองเห็นนะ

คุณหมอบอกว่าคุณแม่ไม่ไหวแล้วนะตาน้องคือบวมมาอีกข้างนึง

ใช่ค่ะคือ บวม บวมมาข้างดีเลยมันบวม

ติดเชื้อรุนแรงค่ะติดเชื้อ
ดีนะว่าเขายังมารู้สึกได้ทัน
ถ้าไม่รู้สึกไม่ทันนะอีกข้างที่ดีก็บอดด้วย

แล้วตอนนั้นหนูทำยังไงที่พอน้องมีอาการบวมไปอีกข้างหนึ่งแล้วอะ
คุณหมอบอกจะต้องผ่าตัดเอาตาออกนะคะเพื่อรักษาตาอีกข้างนึงที่ดีไว้ค่ะ

เอาเถอะถ้ามองในมุมบวกนะก็ยังถือว่ารักษาทัน
ระหว่างนี้แม่ก็คงต้องหาเงินแล้วก็ต้องพยายามแล้ว

หมอมาปรึกษาไงเกี่ยวกับการใส่ลูกตาเทียม
ตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดาค่ะ
คือจะต้องเสียตังค์ประมาณ แปดพันหกร้อย ค่ะ
แต่หนูไม่มีตังค์ให้ค่ะ

เขาลดให้จาก แปดพันหกร้อย เหลือ หกร้อย ค่ะ ค่ะ โอ้

ขอบคุณที่กรุณาครอบครัวนะครับขอบคุณครับ
ทามลูกตอนนี้หนูใส่ตาเนี่ยเจ็บไหม

เจ็บตอนไหนครับตอนนอนตอนตื่น

อย่างนี้เวลาหนูนอนหนูต้องถอดออกไหมลูก

แต่มันมีปัญหาตรงที่ว่ามันจะหลุดบ่อย

คือตอนนี้ทำอะไรได้ไหมให้น้องไม่เจ็บ
อันนี้ก็คืออันนี้จะเป็นตาปลอมธรรมดาค่ะ
ตัวดีที่สุดเลยอะค่ะ ตัวนั้นคือแสน

ใกล้เคียงกับลูกตาจริงของเรามากที่สุด

แล้วไม่ลองคุยกับคุณหมอเหรอคุณหมอคะ?

เขาลดจากแสนสี่อะค่ะ เหลือ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เฮ้ยแล้วตอนนี้เรา
แปลว่าถ้าสมมติวันนี้มาในรายการเรา เออ
เอาเงินไปซื้อตาได้

ทามเอ้ยอยากได้ตาลูกใหม่ไหมลูก

พี่เบนแต่จะพูดไปนะเขาเห็นบอกอย่างนี้นะ
ไปโรงร่ำโรงเรียนเขาก็มีอารมณ์ศิลปะนะ
ที่เขามาเนี่ยเขาก็ไม่ได้มามือเปล่านะจ๊ะ

โอ้โหยาเอาแล้วเอาแล้ว เอาอะไร

โอ้ยลูกน่ารักเอ็นดูจังเลยนี่

อุ้ยเรียกพี่ด้วย เรียกพี่

กับพี่แบงค์ พี่เบน

รอในใจคิดว่าป้าแน่

เขาว่าเนี่ยทำอะไรเนี่ยทำท่าอะไรกันอยู่
เอ้ยทำอย่างนี้ด้วย เออ

ไม่ใช่ว่าคนนี้เขามีของมาฝากคนเดียวนะ

น้ำมนต์จะเต้นโชว์ไม่ใช่หรอ มีอะไรนะ

เอาเลยลูกเพลงมาจ้า
เอา เอา เออเออเออ เอา

อ๋อ ไม่
หยุดไม่หยุดนี่ไงยังเขินอยู่ เลย เอ็นดูมากเลยลูก

เงินที่ได้จากทางรายการดา จะเอาไป ทำอะไรจะ เอาไปทำ อะไร

ก็คือจะไปเปลี่ยนนั่นแหละ แต่เปลี่ยนไปแล้ว ใช่ค่ะ

ถ้ามันได้ของที่มีเกรด หน่อยดีหน่อย เออครับอะคุณครับแต่วันนี้น้องดาของที่นำมาจำนำกับทางรายการเราคือ ดีๆอยู่นานๆ เลยไม่ต้องไปเปลี่ยนบ่อยๆ มันก็จะดีกว่า จักรยานของลูกชายค่ะ นี่คือจักรยานของน้องไทม์ที่ขนมาจากพิจิตรเพื่อเอามาจำนำครับ โอ้โห
นี้ โรงรับจำนำที่ไหน

เลยใช่ไหมลูก ทุกวันเลยเนาะหนูขี่หรือหนูเอาส้อมไปจิ้มลูก น้อง
อันนี้กี่ปีแล้ว สองปีแล้วค่ะ โหแต่ถ้าสองปีใช้ขนาดนี้ก็คุ้มเนาะ สมบุก
สมบันมาก เออจะมาจำนำทั้งทีไม่คิดจะล้างมาบ้างเหรอครับไม่คิดจะล้างมาบ้างเหรอครับคุณแม่ นี่เราซื้อมามือหนึ่งหรือมือสอง เอาเขาซื้อมามือสอง เป็นมือสองค่ะ โอ้แม่คุณทำไมเห็นบอกว่าจักรยานคันนี้ไปไกลไม่ได้เพราะอะไร โซ่มันไม่ดีอันนี้พ่อเขาเอาโซ่รถมอเตอร์ไซค์มาใส่ให้ค่ะ
กะว่าไม่ให้ล่วงไม่ให้หลุดไม่ให้ขาดเลย

หัวใจเลยครับ แล้วถ้าวันนี้ไม่ได้กลับไปจะเป็นยังไงเนี่ย

ว่ามหาชนเขาตีราคาจักรยานคันนี้ที่เท่าไหร่คะ

แต่ว่าเมื่อซื้อมาแล้วมันใช้งานได้เลย
ไม่ต้องซ่อมอะไรมากมาย ผมให้ เจ็ดร้อย บาทครับ
ถึงสภาพมันจะเก่า แต่มันก็ยังใช้ได้
เดี๋ยวป้าเอาไปให้ลูกใช้ ป้าให้หนึ่งพัน
จักรยานก็เก่ามากแล้วนะคะก็เก่ามากก็
ไม่ได้มันไม่ได้ราคาที่ให้แปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ

อันนี้สภาพนี้ผมให้แค่ สี่ร้อยห้าสิบ พอครับ เอาราคาง่ายๆ

เอามาก็ต้องมาซ่อมอีกผมให้เจ็ดร้อยห้าสิบ
นึกว่าตีไปตีกันมาค่อยลดลงไป
เหลือสองร้อย สามร้อย ลงไปเรื่อยเลยอะ

เออ แต่เฉลี่ยมาแล้วนะคะ ราคามหาชนนะคะอยู่ที่

กำไรตั้งเยอะแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แต่มาเกมรับจำนำทั้งทีนะครับ

เดี๋ยวไปดูราคาจากทางรายการของเราในวันนี้นะฮะ

ครับ
เอาละครับนี่ก็คือจักรยานนะฮะ
ที่เรียกว่าเป็นของรักของห่วงของทางบ้าน

แต่วันนี้นะครับทางบ้านก็ต้องนำมาจำนำ

มาดูราคาจำนำในวันนี้ครับ

จริงแล้วลืมถามแล้วว่าแม่ดาทำอะไรอยู่ตอนนี้อาชีพ

จะมีขายข้าวโพดบ้างเหมือนรับพี่สาวมาขายอีกทีนึงอะค่ะ

อาทิตย์นึงก็จะได้แค่กำไรสองร้อยค่ะ

วันนี้นะครับคุณได้ราคาจำนำจากทางรายการไป

พอใจไหมครับ ถ้าพอใจขอเชิญจำนำครับ พอใจค่ะ

และตอนนี้นะคะก็รับเงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลย สี่พันหนึ่งร้อย บาท จำนำเสร็จแล้วเราก็ต้องไถ่ของเนาะ ตามกติกาใช่ ไถ่ ของ แต่ว่าจะสะสมได้เท่าไหร่และไถ่ของได้หรือเปล่าเดี๋ยว
จำนำสักครู่ค่ะ สำนวนชายเข้าเปลือกหญิงเข้าสารสอนในเรื่องใด
ไม่เป็นข้าวเปลือกหนูก็ไม่เป็นข้าวสาร หนูจะเป็น แล้วหนูจะเป็นอะไร
ข้าวสวย ทำไมอะมองทำไมต้องมองอย่างนั้นด้วย กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำในช่วงไทยของ
ติกาการถ่ายของผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด สี่ ข้อ ตอบถูกเพียงสองข้อ
ถือว่าไถ่ของสำเร็จ รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้

บ และตอนนี้นะคะคุณดาของเรานะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามีเงินจำนำอยู่แล้วนะ
เอาจักรยานคู่ใจของลูกเนี่ยแหละมาจำนำกับเรา เยอะนะ

สามร้อยสามร้อย เราก็แซวเขาจังเลยเนอะ
สิ่งที่สำคัญในที่สุดในวันนี้เลยก็คืออยากจะให้ไถ่ของกลับไปเนาะ
แล้วถ้าเกิดว่าทายถูกถึงสามข้อนะ
วันนี้ได้ดวงตาเทียมให้ลูกชายแน่
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งครับ
เฮ้ย รับข้าวโพดแถวบ้านมาขายเหรอ?

แล้วจริงเราปลูกเองได้ไหม?

แต่แถบนั้นนะพิจิตรกำแพงเพชรนครสวรรค์
เขาก็มีไล่ข้าวโพดกันอยู่เนอะ มีค่ะ

แต่ที่นั่นน่ะข้าวดังใช่ไหมคะ

คนพิจิตรน่าจะคุ้นเคยกับข้าวดีเนาะ

เขามีคำว่าข้าวเจ้าอร่อยลือเรื่องด้วย
สำนวนเกี่ยวกับข้าวเนี่ยมีหลากหลายเลยนะ
อย่างเช่นข้าวใหม่ปลามันเคยได้ยินไหม

ทำนาบนหลังคนเคยได้ยินไหม

แต่มีบางสำนวนที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันสักเท่าไหร่

ก็มีคนโบร่ำโบราณพูดกันเอาไว้นะครับ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
สำนวนชายเข้าเปลือกหญิงเข้าสารสอนในเรื่องใด
ข้อหนึ่งรักนวลสงวนตัว
ข้อสอง พึ่งพาอาศัยกัน
รักนวลสงวนตัวไม่น่าจะใช่อะค่ะ

มันคนละแบบเลยค่ะ

น่าจะเป็นข้อสองค่ะพึ่งพาอาศัยกัน

ถ้าไม่มีข้าวเปลือกข้าวสารอยู่ได้บอ

หนูไม่เป็นข้าวเปลือกหนูก็ไม่เป็นข้าวสาร

ทำไมอะมองทำไมต้องมองอย่างนั้นด้วยอะ
มองก็ไม่ได้จ้ะแม่เขาสวย

ข้อสองค่ะ พึ่งพาอาศัยกัน
เขาตอบมาแล้วข้อสองค่ะพึ่งพาอาศัยกันค่ะ

เพื่อไทยจักรยานและดวงตาเทียมดวงใหม่ของลูกแล้ว
เรียกว่าสำคัญทุกข้อจริงๆเลยครับ
แล้วแม่ดาจะประเดิมคำถามแรกได้ถูกต้องหรือไม่
มาฟังเฉลยกันเลยครับ

ระหว่างชายหญิงในสังคมไทยสมัยก่อน
เขาเปรียบผู้ชายค่ะเหมือนข้าวเปลือก
คือสามารถจะนำไปหว่าน
หรือว่าไปเพาะปลูกงอกใหม่ได้อีก

คือผ่านการถ้านะถ้าผ่านการขัดสีพร้อมที่จะนำไปหุงแล้วเนี่ย
มันไม่สามารถที่จะนำกลับไปปลูกใหม่ได้อีก
ทำอะไรก็คือต้องระมัดระวังนั่นเอง

ยังไม่ถูกเนาะยังไม่มีเงินสะสมนะคะ
ต้องสู้นะ ได้

แต่ข้อที่เหลือเนี่ยอยากให้คิดให้ดี

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองครับ
ของที่เอามาจำนำในวันนี้ก็คือจักรยานน้องทามเนาะ

รู้จักส่วนของจักรยานไหม
อันนี้คืออะไร เบาะนะ นี่ล่ะ เบาะนั่งนะ รู้จักไหม เบาะค่ะ เบาะ เบาะนั่งอีก
นี่ล่ะ แฮนด์นะ อะไรอะ แฮนด์ค่ะ ก็ถูกกลาง
โซ่ โซ่ มันก็มีชื่อเรียกเนาะเบ้นเนาะ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
เฟรมจักรยานคือส่วนใดของจักรยาน

ข้อสอง ฝาครอบล้อ
ได้ฟังคำถามแล้วคุณผู้ชมอาจจะใจชื้
นขึ้นมานิดนึงหลังจากที่แม่ดาพลาดข้อแรกไป
โดยเฉพาะสิงห์นักปั่นเนี่ยบอกเลยชิว
ว่าแต่ว่าแม่ดาแกอาจจะไม่ใช่สิงห์นักปั่นนะสิ
อ้าว แล้วแกจะรู้หรือเปล่าเนี่ย ติดตามช่วงหน้าครับ
ถามเรื่องแฟนบ้างดีกว่ายังรักกันดีไหม

เอาเอา เขาอยู่ด้วยกันก็ดีอยู่แล้ว

เราอยู่กับแม่ดาจากจังหวัดพิจิตร

เพื่อหาเงินไปผ่าตัดดวงตาเทียมให้กับลูกชาย
และรับเงินจำนำไปก่อน สี่พันหนึ่งร้อย บาท
ในช่วงที่แล้วแม่ดาก็ตอบคำถามพลาดไปแล้วหนึ่งข้อ
ซึ่งในอีกสามข้อที่เหลือแม่ดาต้องตอบให้ถูกทั้งหมด
เพื่อการันตีเงินทุนในการรักษาดวงตาของลูก
การจำนำวันนี้จะมอบความสุขให้กับสามแม่ลูกนี้ได้หรือไม่
มาเอาใจช่วยกันต่อครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
เฟรมจักรยานคือส่วนใดของจักรยาน

ข้อสอง ฝาครอบล้อ
ทามรู้ไหมครับ รู้จักไหมเฟรมจักรยาน

เนี่ยตัวถังเนี่ยตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่าตัวถังรถ
แต่ถ้ามันเป็นฝา ครอบ ล้อเนี่ย มันก็จะเป็นไอ้ที่ครอบล้ ฝา ครอบ ล้อ

ข้อหนึ่งค่ะ ตัวถัง เออ
ตอบมาแล้วนะคะข้อหนึ่งตัวถังค่ะ

เฟรมจักรยานคือส่วนไหนกันครับ
หากแม่ดาพลาดในข้อนี้อีกก็จะตกที่นั่งลำบากแล้วล่ะ
แล้วเจ้าจักรยานที่พาน้องทามไปโรงเรียนทุกวัน
วันนี้จะพาน้องทามประเดิม ห้าพัน บาทแรก
เพื่อคว้าตาเทียมดวงใหม่นี้ได้หรือไม่

เย้ โอ้ยฉัน
เห็นรอยยิ้มของเธอสองคนแล้วว้ายดีใจจัง เล เออ

เฟรมจักรยานเนี่ยมันก็คือตัวถังของจักรยานนะครับ

ข้อนะคะ ตอบถูกหนึ่งข้อรับไปก่อน ห้าพัน บาท
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามครับ
คุยกันเรื่องลูกเยอะแล้วถามเรื่องแฟนบ้างดีกว่า
วันนี้มาด้วยเปล่าไม่ได้มาค่ะทำงานค่ะครบกันมานานยังครับ
ปีนี้เข้าปีที่สิบสามค่ะ
ยังรักกันดีไหม รักกันดีค่ะ

เอาเอาเขาอยู่ด้วยกันก็ดีอยู่แล้ว อะไรอะ

เรื่องให้เขาเลิกกัน

เจอกันตอนไหนไปพบรักกันได้ยังไง

ใช่ค่ะเป็นเป็นงานดนตรีเป็นงานแต่งค่ะ
ยังใช้คำว่าไปสติงกันอยู่เลยอะ

ไปเจอเขาค่ะเขาเต้นอยู่หน้าเวทีค่ะ อ๋อ

หนูไปนั่งนั่งกินใกล้หน้าเวทีค่ะ

เขาขอเบอร์หนูจากเพื่อนเขาอีกที
เอออายแล้วนะอายนะ
หนูมาจีบหนูไม่ว่าใครอาย
ดูลูกหัวล้อก่อนดูดูแน่แน่ หัวเราะแม่

หนูรู้ยังลูกว่าพ่อกับแม่เป็นผัวเมียกันเนี่ย

บางทีหนูก็เข้าใจว่าหนูจีบเขา

หนูอะโทรไปปรึกษานางเรื่องผู้ชาย

เอางี้ดีกว่า อืม

ซึ่งคู่นี้นะคะเขาแสดงความรักต่อกัน
จนถูกจดบันทึกเป็นสถิติโลก

คิดว่าเขาทำอะไรกัน
เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สามถามว่า

คู่รักชาวไทยสร้างสถิติโลก

ข้อหนึ่งจูบปากกันนานห้าสิบแปดชั่วโมง

ข้อสองอุ้มภรรยาเดินใต้น้ำไกลห้าสิบแปดเมตร

จูบปากกันนาน ห้าสิบแปด ชั่วโมง
เออประมาณสองวันกว่าน้ำลายเหนียวเชียว

น่าจะเป็นข้อหนึ่งค่ะ
จูบปากกันนาน ห้าสิบแปด ชั่วโมง

ข้อหนึ่งค่ะ จูบปากกันนาน ห้าสิบแปด ชั่วโมงค่ะ
อ่าตอบมาแล้วนะคะ

จูบปากกันนาน ห้าสิบแปด ชั่วโมงค่ะ

ไม่เสียเวลาคิดนานเลยนะครับแม่ดา

เรื่องความรักนี่เขาว่าให้ใช้หัวใจ
ในการนำทางก็แล้วกันเนาะ
หากตอบถูกก็จะสามารถไถ่จักรยานได้สำเร็จ
และมีสิทธิ์ไปลุ้นดวงตาเทียมกันในข้อถัดไป
มาภาวนาให้ถูกต้องกันด้วยนะครับคุณผู้ช
ถูก

โอ้ยดีใจ วันที่

กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ใช่ไหมหนู

คุณเอกชัยกับคุณลักษณาติรานารัตน์นะคะ
ก็ได้เข้าร่วมงานจูบรักมาราธอนปี สาม

ห้ามเอาปากออกจากกันเด็ดขาด
เวลาเข้าห้องน้ำไปไงวิน่ะ ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน ตาก็แปะกันไว้

โอ้โอ้โอ้ปวดฉี่อะ ไปฉี่

ทั้งสองนะคะก็ได้สร้างสถิติโลก
ในการจูบกันยาวนานถึง ห้าสิบแปด ชั่วโมง

ได้รับแหวนเพชรสองวง

แถมบัตรกำนันและก็เงินสดมูลค่าอีกหลายแสนบาท

ตอนแรกก็คิดในใจจะจูบกันทำไมนั่น
อ่ะตอบคำถามไปแล้ว๓ข้อนะคะ

หนึ่งหมื่นบาท
และที่สำคัญไถ่ของสำเร็จ
ยินดีด้วยนะครับ จักรยานกลับไปเลย

แต่มันเหลืออีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับ

เพราะฉะนั้นเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ครับ

ไม่รู้ นัดดาแปลว่าหลาน อ๋อเหรอ

แล้วต้องไทม์ล่ะใครตั้งชื่อ

ตอนเราเราท้องเราชอบกินน้ำมนต์เหรอ?
น้องน้ำมนต์หนูจะเป็นคนคลอดยากค่ะ

คือคุณตาที่บ้านนะคะทำน้ำมนต์มาให้ดื่มค่ะ

มาจากชายาสุริยันกับมิตรชัยบัญชา

อ้าว ชื่อตัวเองจะมาเขียนข้อมูลอะไรล่ะ

คือคุณแม่เป็นคนตั้งหรือใครตั้งอันนี้?
พ่อกับหลวงพ่อฉบับที่วัดสะแก้ว
เพราะว่าพี่ใช้ชื่อในการเล่นลิเกเนี่ย

พระเอกเสมามาแล้วก็จะเป็นขุนศึกเกินไป
ชยาสุริยันนะครับคือพระเอกหนังไทยกับมิตรชัยบัญชาสองท่านนี่เอามาบวกรวมกันกลายเป็นชายา
มิตรชัย โอ้โห แล้วชื่อนี้ไม่มีใครซ้ำเลยนะพี่เอ พูดถึงชื่อดาเนาะหนูจะนึกถึงดาเอ็นโดรฟินนะ รู้จักไหม รู้จัก อืม อืม แต่พี่นึกถึงใหม่ รู้จักค่ะ พี่ใหม่เจริญปุระเหรอ มาทำไมก่อนเขาถามถึงดา
ใหม่ดาวิกาก็มีจ้

ใหม่ดาวิกาก็มีจ้ะ ใจเย็นนะ ใหม่ดาวิกานะ
ข้อนี้ดาต้องตอบคำถามแล้วล่ะเกี่ยวกับคนชื่อดา

คำถามไถ่ของข้อที่สี่ถามว่า
ดาคนไหนถูกตั้งชื่อตามนางเอกภาพยนตร์ที่พ่อชื่นชอบ

ข้อหนึ่งด้าเอ็นโดฟิน
ข้อสองดาวิกาโฮเน่
ต้องมีหลายคนที่แบบตั้งชื่อตามนางเอก

อะ หวิดตั้งชื่ออะไร ทำไมเกือบตั้งชื่อปริมอะ

แล้วก็ตัวละครที่มันแบบแซ่บมากๆเลยอะ

และป่านนี้ถ้าลูกโตขึ้นมาไปไหนแย้ม
ชื่อมันนะหน้าเนาะ
มันตามแบบว่าเออแล้วแต่หนูวิเคราะห์มาเลย

ตอบข้อสองค่ะ ดาวิกาโฮเน่ค่ะ

ดาวิกาโฮเน่ค่ะ เป็นคำตอบที่
มาถึงข้อสุดท้ายของคำถามไถ่ของ
และสะสมทุนเพื่อดวงตาของลูกชาย
คำเฉลยนี้จะเป็นตัวตัดสินว่าน้องทาม
จะได้ดวงตาเทียมใหม่เลยหรือไม่
มันช่างบีบหัวใจของคนเป็นแม่ซะจริงๆ
คุณผู้ชมครับมาเอาใจช่วยกัน
แม่ทำได้แล้วนะลูก แม่รัก
มาใส่ตาให้หนูได้แล้ว

แม่หามาใส่ให้หนูได้แล้ว

ถึงแม้มันจะไม่เหมือนของจริงก็ตาม
อย่างน้อยมันก็ยังดีกว่านะลูกเนอะ
ลูกคือทุกสิ่งทุกอย่างของคนเป็นพ่อเป็นแม่
ครับจริงแล้วเนี่ยมันคือความหวังของเขา
ที่มาในรายการของเราเข้าใจได้
แต่ด้วยความเป็นเด็กน้อยด้วยความไร้เดียงสาและบริสุทธิ์
เขาไม่รู้หรอกนะครับว่าพ่อแม่ทุกข์แค่ไหน

คนที่ทุกข์กว่าก็คือพ่อและแม่
ให้ข้อมูลกันสักนิดนะครับคุณผู้ชมครับก็คือ
คุณดาวิกาโฮเน่เดิมชื่อดาวิก้านะครับ
มาจากชื่อนางเอกภาพยนตร์ที่พ่อของเธอชื่นชอบ
ซึ่งเป็นนางเอกชาวรัสเซีย

มีลูกสาวทั้งทีสวยเหมือนนางเอกในภาพยนตร์
อ่าวันนี้นะคะตอบคำถามไป สี่ ข้อ
ตอบถูก สาม ข้อ รับเงินสะสมไป หนึ่งหมื่นห้าพัน
บาท และที่สำคัญนะครับไถ่ของสำเร็จ

แต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มันจะเพิ่มเป็นอีกเท่าตัว

ถ้าดาสามารถเล่นเกมในช่วงตั๋วจำนำโชคได้สำเร็จ
เป็นเกมอะไรแล้วก็กติกาเป็นยังไงไปชมค่ะ
และตัวจำนำวันนี้จะนำโชคในเกม
คุณแม่บ้านน่าจะเคยประสบปัญหากับเหล่าไม้แขวนเสื้อ
ที่พันกันเป็นพันละวันอยู่ในตะกร้าแบบนี้
ฮ่าและผู้จำนำต้องแยกไม้แขวนทุกอัน
และนำไปแขวนที่ราวภายในเวลาหนึ่งร้อยวินาที
หากทำสำเร็จรับเงินรางวัลเพิ่มอีกหนึ่งเท่าไป
เลย และนี่คือกติกาของเกม ได้ ใช่
ดาได้เป็นแฟนรายการเกมรับจำนำไหม?

โอ้ย

ใช่ไม่ที่ถามน่ะเพราะว่าเกมนี้มีคนเล่นไปแล้ว
แล้วก็ทำเวลาได้ดีด้วยสมาธิดีเท่านั้นเอง

พร้อมแล้ว
กระจายกระจายออกมา สู้สู้สู้

แม่พาสู้
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย

แม่ดาสู้สู้
ดาสู้สู้แม่ดาสู้สู้

โกยไปเลยโกยไปเลย

นี่เมื่อกี้อะก่อนจะถ่ายอะ ต้องไปปลุกนางก่อนนะนางหลับอยู่เออ
น้องดิวหลับอยู่
ก็ถือว่าทำได้แต่เวลาหนึ่งร้อยวินาทีต้องไม่เกินนะครับ
ลุ้นว่าดาทำได้หรือไม่ได้ครับ

บทสรุปการจำนำของสามแม่ลูกในวันนี้กำลังจะมาถึงปลายทาง
ดวงตาของลูกชายคือแรงผลักดันให้แม่คนนี้ฮึดสู้
จากจักรยานคันละสามร้อยจะต่อยอดไปถึง สามหมื่น ได้หรือไม่
โรงรับจำนำนี้จะเป็นผู้ให้
ชัยยามิตรชัยจะเป็นผู้ประกาศ
มาฟังเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ

๘๘วินาที

จากเมื่อกี้นี้นะ มีเงินสะสม หมื่นห้าพัน บาท

มีเงินจำนำอีก สี่พันหนึ่งร้อย บาท

หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท และที่สำคัญที่สุดคือ
ของสำเร็จ
ดีใจไหมที่ได้มารายการวันนี้?
ดีใจมากค่ะไม่คิดว่าจะได้มา เล่นเกมในวันนี้ค่ะ

แม่ทำเพื่อหนูได้แล้ว รู้ปะ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับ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

นะคะช่วงไถ่ของจำนำให้คนทางบ้านนะคะ
วันนี้เรามีชาวจำนำที่ทางรายการไปไถ่ของคืนให้ด้วยนะคะ

ในวันนี้เราขอไถ่ของให้กับคุณกันนิกาจากจังหวัดระยองครับ
คุณกันนิกาได้นำแหวนไปจำนำไว้ในราคา สามพันสองร้อย บาท
เพื่อนำเงินที่ได้ไปฝากครรภ์
เพราะท้องของคุณแม่ก็เริ่มโตขึ้นทุกวันทุกวัน
คุณกันนิกาไม่สามารถทำงานได้ไหว เลยขาดรายได้
ทำให้เงินไม่พอไปถ่ายของสักที
ทางรายการก็ขอช่วยเหลือในส่วนนี้ไถ่ของให้ไปเลยครับ

หากอยากให้เราถ่ายของที่ติดจำนำให้ฟรีแบบนี้
หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ

เห็นทุกคนมีรอยยิ้มเราก็มีรอยยิ้มไปด้วยนะครับ
มีความสุขไปพร้อมกันหน้าจอแบบนี้นะครับ

คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับว่ารายการเกมรับจำนำของเรานะครับ

คุณสามารถเอาของอะไรก็ได้มาจำนำกับทางรายการของเรา
แล้วก็รับเงินจำนำสุดพิเศษนะครับ
ในราคาดีแบบนี้กลับไปได้เสมอครับ

เวลาหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ

เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่เนาะสัปดาห์หน้านะครับ

เป็นหมอลำที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆ

พี่แตมพี่ต่อยกระจายจากไปเหรอจ๊ะ

คนรอบตัวตายไปทีละคน

ตะปูตอกฝาโลง

ตอนนั้นตรงอกนี่ทะลุออกมาเป็นแผลเลย
พอมีคนทยอยตายไปทีละคนทีละคนนะ

เอาอะไรมาจำนำกับทางรายการครับ
ชุดผ้าไหมหมอลำตั้งแต่อัลบั้มที่หนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้